เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องฮือฮายังมีมาต่อเนื่อง

คุณกำลังจะเล่าไง
คือเราตามข่าวกันมาเนี่ย

เรื่องของเรื่องของการข้ามเพศเนี่ยนะฮะ

ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการแพทย์มันก้าวไปไกล

แต่ทีนี้มันลามไปถึงสัตว์เลยหรือเปล่าไม่รู้

ไก่ตัวผู้ออกไข่ได้

ชาวบ้านเขายืนยันแบบนั้นผู้สื่อข่าวของเราก็ไม่รอช้านะครับ
ไปที่บ้านของนางพรฤดีรสชื่นอายุสามสิบสองปี
และนายนรงสุขหมอกอายุสี่สิบเก้าปีอาชีพขายปลาเข็มเจ้าของบ้าน

อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ที่ตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรี
ก็มีชาวบ้านเขาลือกันว่าพบเจ้าไก่โต้งตัวผู้
ไข่ได้เหมือนไก่ตัวเมีย

เขายืนยันว่าอย่างนั้นแล้วเอาไข่มาให้ดูด้วย
มีสองฟองเนี่ยเป็นฝีมือของเจ้าโต้งตัวนี้แหละ

นางพรฤดีครับก็บอกว่าเจ้าโต้งเป็นไก่อูเพศผู้อายุสามปี
ซึ่งเป็นไก่โทนหนุ่มเพียงตัวเดียวที่เลี้ยงเอาไว้ในสุ่มหลังบ้าน
จากการตรวจสอบพบว่าเจ้าโต้งไก่อูเป็นไก่เพศผู้จริงนะครับ
ตรวจสอบแล้วเป็นเพศผู้เพศชาย
แล้วก็มีลักษณะลำตัวสูงใหญ่สมส่วนน้ำหนักกว่าสี่กิโลกรัม
มีหงอนสีแดงเข้มใหญ่ที่หัวและงอยใต้ปากจะงอยใต้ปากอะนะ
แล้วก็ภายในสุ่มเขาพบไข่สองใบ
คือในสุ่มนี้มันมีเจ้าไก่โต้งตัวนี้ตัวเดียว
คือชาวบ้านยืนยันเลยว่าเขาไม่ได้เอาไข่หรืออะไรมาใส่
แต่อย่างใดตื่นเช้ามาเจอไข่อยู่ในซุ้มอันนี้
ก็เลยแปลกใจว่ามันเป็นฝีมือของเจ้าโต้งนี้หรือเปล่านะที่ออกไข่ออกมา
รูปร่างของไข่ก็มีลักษณะกลมรีเรียวยาวคล้ายกับไข่งู
แต่ว่ามีเปลือกแข็งเหมือนไข่ไก่

ทั้งสองสามีภรรยาเจ้าของไก่เนี่ยยืนยันหนักแน่นเลยนะครับ
ว่าไข่ที่วางอยู่ในกล่องเป็นของเจ้าโต้งจริงๆไม่เชื่อไปฟังเสียงดูครับ
เสียงเจ้าโต้งเหรอ เสียงเจ้าของสิปะโถ
ตั้งแต่เห็นไก่ที่อื่นมาเห็นไก่ตัวผู้ไข่
ไหม ไม่มี ฮะ ผมผมผมก็ไม่เคย เจอนะ ไม่มี ค่ะพี่เพิ่ง เห็นตัวนี้เป็นคนแรกค่ะ อ๋อ
มีคนมาขอซื้อไหม เขาก็มาขอแต่หนูไม่ให้ค่ะ
ซื้อไหม เขาขอซื้อแต่หนูไม่ขาย

อยากเลี้ยงไว้เอง ก็อยากเลี้ยงไว้แต่หนูก็ไม่กล้าไปให้เขาก็กลัวเดี๋ยวเขาไปเขาบอกต่อหน้าเราว่าเลี้ยงแต่
เอาไปแกงกินนะคะ เนี่ย
ทีนี้มันเป็นปัญหาเลยปัญหาคือไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
โอ้โหอันนี้มันเป็นปัญหาโลกแตก
คุณเอามาถามเนี่ยก็ตอบไม่ได้
คุณว่าไก่หรือไข่เกิดก่อนกัน
ก็ต้องเป็นไก่สิ อ่าคุณกับผมไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย นะ แล้วก็ต้องเถียงกันทั้งรายการเลยเนี่ย ผมว่าไก่ ดิฉันว่าไข่ ใช่ ดิฉันว่าไข่

เอาแต่ว่าที่เขาเตรียมจะพิสูจน์นะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูเลยว่าเจ้าไข่ที่มันออกมาสองใบเนี่ยมันเป็นของเจ้าโต้งจริงไหม

โดยนายสมชายบัวเกรดหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการประสุทธิ์สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดจันทบุรี
ทราบข่าวก็เตรียมที่จะไปตรวจสอบ
แล้วก็พูดถึงทฤษฎีว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากนะครับ
ที่จะเกิดการกลายเพศที่จะทำให้ไก่ตัวผู้สามารถออกไข่ได้

ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่รอช้าเดี๋ยวจะเตรียมลงไป
ตรวจสอบดูว่าเจ้าไก่โต้งเนี่ยนะ